มาแล้วข้าวแป้งแจกโชค
ขุดเจอกะโหลกโบราณ ชาวเชียงใหม่ไม่พลาดขอโชค
ชาวเชียงใหม่พบกะโหลกโบราณ ขนาดเส้นรอบวง สองจุดสามศูนย์ เมตร ยาว สองจุดเก้าศูนย์ เมตร
แห่กราบไหว้หวังโชคลาภ
วัวประหลาดหกขา อีกสองขาโผล่ตรงหนอก
เจ้าของเลี้ยงเจ็ดปีครอบครัวดีขึ้น
พบวัวประหลาดหกขา โดยสองขางอกตรงหนอก
เจ้าของเสาอ่างทองเผยตั้งแต่ได้มา
ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แถมแสนรู้ ตกลูกหัวปี่ท้ายปี
สาวลาวคลอดลูกน้อยคารถเก๋ง
คอหวยภูเก็ตดูทะเบียนตีเลขเด็ดตามคาด
ทีมกู้ชีพศรีสุนทรจังหวัดภูเก็ต
ช่วยทำคลอดสาวลาวในรถเก๋ง
ได้ลูกชายร่างกายแข็งแรง
คอหวยไม่พลาดตีเลขเด็ดเลขทะเบียน
สี่ห้าสามหนึ่ง เป็นเรื่องจงอางขอติดรถเข้าเมือง
คนสงสัยทะเบียนรถอะไร
หนุ่มขับรถตู้ทะเบียน สามหกแปดศูนย์ แทบช็อก
เจองูจงอางขอติดรถมาด้วย
แฟนเพจให้ความเห็นทุ่มสุดตัวไปเลยงวดนี้
งูเหลือมเผือกเลื้อยซุกโกดังไม้
คอหวยฮือหาแห่ดูเลขที่บ้าน

เลื้อยเข้าโกดังไม้บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่ง จังหวัดชลบุรี
เชื่อมาหามาให้โชคกับเจ้าของบ้าน
เชื่อมาให้โชคกับเจ้าของบ้าน